มาติดตามข่าวกันต่อถามคุณผู้ชมถามน้องกอล์ฟถามน้องปุ้ย
ถ้างูเลื้อยมาสองตัวดูออกไหมว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย

แต่ในข่าวนี้พี่กู้ภัยบอกว่ามันต้องเป็นงูผัวเมียแน่
ไอ้งูผัวเมียคู่นี้นะมันทำคุณยายตกใจเกือบตาย

เขาบอกว่ามันเลื้อยไปพลอดรักกันอยู่ใต้เตียงครับ
พี่กู้ภัยลื้อเลยเตียงคุณยายอย่าเพิ่งนอนขอลื้อก่อน
แล้วถ้ามันเป็นงูตัวผู้สองตัว

กู้ภัยลื้อเลยครับเตียงของคุณยายนะฮะ
คุณยายอำภาสุรบันนะครับในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สี่ตะบนกรุงหยัน
อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชครับ
จับงูเห่าสองตัวเขาบอกเป็นตัวผู้กับตัวเมีย

ที่มันมันหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนควงกัน
ถ้าอย่างนั้นน่าจะพูดกับเมียนะนะฮะ
มันซุกอยู่ใต้เตียงครับกว่าจะจับได้เนี่ยเขาบอกเกือบชั่วโมง
แล้วมันไม่ได้ให้จับง่ายนะเดี๋ยวมันเลื้อยไปซ่อนตามซอกเตียง
แล้วก็เนี่ยจับยากและที่สำคัญมันขู่ฟ่อฟ่อดุซะด้วย
ในที่สุดจับได้ทั้งสองตัวความยาวประมาณเมตรครึ่งครับนะฮะ
คุณอำภานะฮะยังอยู่ในอาการตื่นตกใจ
บอกว่าช่วงที่จะลงไปนอนบนเตียงได้ยินเสียงอะไรอยู่ใต้เตียง
ก็ไม่รู้ขอกแขกนะฮะคิดว่าเป็นตุ๊กแก
แล้วก็ใช้ไฟฉายเนี่ยส่องไปที่ขอบเตียงเอ้ามันหางูนี่ว่ะนะฮะ
พอรู้ว่าเป็นงูตกใจมากท่านบอกว่าหัวใจแทบวายครับ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นงูเห่าด้วยหลังจากตั้งสติได้นะครับ
กู้ภัยให้มาช่วยจับให้หน่อยงูเห่าสองตัวไม่รู้มันเลื้อยเข้ามา
ในห้องนอนตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่กู้ภัยบอกว่ามันน่าจะเป็นงู
ผัวเมียที่เลื้อยเข้ามาพลอดรักในฤดูนี้นะฮะใต้เตียงนอนนี่แหละ
แล้วก็เชื่อว่างูเห่าเนี่ยถ้ามาเนี่ยจะให้โชค อ่าถ้าโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะฮะ อืม
แล้วก็ไม่พลาดที่จะเอาบ้านเลขที่นะนะฮะแล้วก็อายุแล้วก็ความยาวของงูเนี่ย
สองตัวนี้ไปเสี่ยงโชคครับ ค่ะ